คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของ คนร้ายที่ลอบวางระเบิดครับ
แล้วก็ยิงทหารพรานเสียชีวิตหกนาย
เมื่อวานนี้ทางด้านแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับศพทหารพรานพลีชีพ
แต่ว่าก่อนอื่นเราจะให้คุณผู้ชมไปดูคลิป
จังหวะที่เพื่อนทหารช่วยชีวิตกันก่อนค่ะ

แรกที่นำกำลังเข้าช่วยเหลือเพื่อน

ที่อำเภอจนะจังหวัดนราธิวาส

แฮชแท็กทหารกล้านักรบชุดดำทั้งหกนาย
ชกทพสิบเอ็ด หลับให้สบายนะ

ชุดปฏิบัติการของทหารได้ไปลาดตระเวน
แล้วก็ปฏิบัติการในพื้นที่ดูแลประชาชน
จากนั้นกลับเข้าฐานปรากฏว่าขณะขับมาเส้นทางนี้
กลุ่มคนร้ายเขาดักซุ่ม

แล้วก็กดระเบิดทำให้รถของทหารก็ถลายตกข้างทาง
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีการปะทะกัน
หารเสียชีวิตในที่เกิดเหตุห้านาย
แล้วก็ไปเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลอีกหกนาย
แล้วก็มีรายงานว่าขณะที่เสียชีวิต
ถูกลากออกมาเผา ลากศพออกมาเผาแล้วก็ยิงซ้ำอีกนะครับ
ซึ่งก็หลังจากที่ทำพิธีรดน้ำศพที่จังหวัดนราธิวาสแล้ว

โดยพลโทอภิรัตคงสมพงศ์แม่ทัพภาคที่
ก็เดินทางไปรับศพหกทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด นะคะซึ่งเป็นหน่วยทหารพราน
ของกองทัพภาคที่หนึ่งที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่
ก่อนหน้านี้เนี่ยพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่
และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ก็เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพทหารทั้งหกนาย
ที่วัดบางนาราตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาส
โดยเป็นตัวแทนวางพวงหลีดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารบก
ก่อนที่จะมีการมอบเหรียญบางรจันทร์และเงินเยียวยาในเบื้องต้น
ให้รายละ ห้าแสนบาทนะคะ
หลังจากนั้นพลโทปิยวัฒน์ก็เป็นประธานในพิธี
ส่งศพหกทหารกล้ากับภูมิลำเนาจากหมวดบินเฉพาะกิจภาคใต้
กองการบินทหารเรือตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสค่ะ
โดยมีหัวหน้าหน่วยชุดเฉพาะกิจตำรวจรวมถึงฝ่ายปกครอง
มากันกว่าสามร้อยนายแล้วก็ร่วมเดินทาง
ส่งศพไว้อาลัยแก่ผู้วายชนอย่างสมเกียรติเลยนะคะ
ด้านสิบตรีหญิงสาวิตรีคำหวานสังกัดหมวดทหารพรานที่ สิบส
กรมทหารพรานกองทัพภาคที่หนึ่งก็เปิดเผยด้วยเสียงสะอื้นเลยค่ะ
บอกว่าจะทำหน้าที่ต่อไปเพื่อให้เกิดสันติสุขในพื้นที่ค่ะ
ในนามตัวแทนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด นะคะ
ทุกคนก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็
แต่การเสียใจครั้งนี้นะคะก็ไม่ได้ทำให้ ขวัญและกำลังใจของเราเนี่ยลดน้อยลง
เราก็จะ ยึดมั่นในอุดมการณ์ที่จะทำให้เกิดสันติสุขที่ ปลายด้ามขวานของเราให้เร็วที่สุดค่ะ
ขณะที่พันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
แถลงข่าวกรณีคนร้ายไม่ทราบจำนวน ซุ่มโจมตีและใช้ปืนสงครามยิงเจ้าหน้าที่เสียชีวิต หก นายนะคะ
โดยแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของทหารหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
แม้เสียชีวิตก็ถือว่าได้ทำหน้าที่เสียสละอย่างเต็มที่เพื่อความสงบสุขของพื้นที่และพี่น้องประชาชนนะคะ
โดยแม่ทัพภาคที่สี่สั่งการให้ส่วนที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องสิทธิของกำลังพลทุกนาย
รวมถึงดูแลครอบครัวของวีรชนผู้สูญเสียตามสิทธิ์ที่ได้รับตามระเบียบของทางราชการอย่างเต็มที่ค่ะ
พร้อมเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อติดตามผู้กระทำผิดมาลงโทษด้วย
และจากการติดตามรวมถึงประเมินเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวความมั่นคงในพื้นที่เนี่ยก็เชื่อนะว่าเป็นการกระทำของนายสูดีปูเต๊ะ
แกนนำระดับปฏิบัติการที่เคลื่อนไหวในพื้นที่อำเภอสุขิริน
แล้วก็รอยต่อของอำเภอจะแนะรวมทั้งอำเภอระแงะบางส่วนด้วย
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของนายซูดี
เพราะว่าก่อนหน้านี้นายซูดีถูกออกหมายจับในคดีปล้นรถกระบะ
ไปใช้เป็นภาษณะในการก่อเหตุยิงตำรวจสพระแงะ

แล้วก็ฆ่านายบุญเลิศจินดาธนนันประหลัดอบตร่มไซอำเภอสุคริน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะครับ
ก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มคนเดียวกัน
แล้วก็ล่าสุดนะคุณผู้ชมก็ทราบว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะมีประมาณ สิบถึงสิบห้า คน
หลังจากที่ก่อเหตุก็แยกย้ายกันหลบหนี
กบดานอยู่บนเทือกเขาหลังหมู่บ้านสามจุด
ในพื้นที่ตำบลร่มไซอำเภอสุขิรินนะคะ

ก็ยังคงสนที่กำลังวางแผนกดดันไล่ล่าคนร้ายกลุ่มนี้
ตั้งแต่หลังเกิดเหตุเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ

คุณแหม่มให้กำลังใจทหารรักทหารทุกคนค่ะ

ให้กำลังใจทหารกล้ามาเยอะเลยนะครับ